พี่ต้นแล้วก็พี่เบิร์ตคุณผู้ชมด้วยไปกินแมงหามผี

หลายคนฟังแล้วก็บอกว่าเฮ้ยชื่อมันก็ไม่น่ากินแล้วเอามา
เอาใหม่พูดว่าแมงไม้น่ากินไหมคะ?

นี่พี่พี่ว่ามันเหมือนกิ่งไม้ไหม
แต่มันคือแมงนะคะ ไม่ใช่แมลงนะแมงนะ แมงเนี่ยมันมีกี่ขาคะ เฮ้ยจริงเหรอ
แมงมันมีแปดถึงสิบขาแต่แมลงเนี่ยมันมีหกขาใช่ไหมอันนี้เป็นแมงนะคะ

สาบานครั้งแรกเพิ่งเคยจะได้ยินชื่อนี้ ใช่

ไปคั่วเอาไปทอดมีหลากหลายเมนูเลยนะคะ
เดี๋ยวนะสองชิ้นนี้ก็คือแมงทั้งคู่เลยเหรอ
ไม้จริงนะ เหมือนกิ่งไม้ไหมเขาก็เลยเขาก็เลยเรียกว่าแมงกิ่งไม้นะ

นี่คล้ายไหม เออถ้ามองไกลๆเนี่ยเรา ครับ
แต่จริงแล้วคือไปแห่แมงหามผีชอบชื่อนี้มากเลยนะคะ
งามผีค่ะคุณผู้ชมทีนี้เอามาแล้วทำอะไรกินได้บ้าง
ปุ้ยตอบคำถามพี่นะเอาวิธีการปรุงอาหารค่ะเริ่มต้น
จากการนำมาล้างก่อนนำมาล้างทำความสะอาดนะคะ
เอาเครื่องในมันมีเครื่องในด้วยเหรอคะ โอ้โห
โรยด้วยพริกไทยเกลือสักหน่อยพอได้แบบรสชาติเค็มนะคะ
ทีนี้เมนูอื่นมีไหมมีนะคะ
หลายคนบอกว่ารับประทานแล้วพี่ต้นพี่เบิร์ต
คล้ายกับตั๊กแตนทอดพี่เคยทานไหม
ตั๊กแตนทอด นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละค่ะ อันนี้อันนี้
ทุกคนรู้ไหมนี่มันคืออะไรคนบ้านนอกเรียกว่าแมงหามผีแซ่บมากนะคะ
แล้วก็มีหลายคนมาแสดงความคิดเห็นบางคนก็เรียกว่าแมงโป้งเป้งนะ
แมงโป้งเป้ง มันหลายชื่อมากเลยนะ เออ ชื่อเยอะนะเราเนี่ย นี่
นี่พี่จะตั้งอีกชื่อไหม ตั้งมันอีกชื่อไหม ทำไมฮะ
ไม่เอาพอแล้วชื่อนี้ก็จำยากแล้ว สับสนแล้วนะคะ